ดูที่จังหวัดชุมพรกันหน่อยนะคะก่อนที่จะเล่าข่าวนี้จะบอกว่าคำพูดเนี่ย
ปะเลอค่ะแกไปเผาศพคนที่ป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้า
แล้วก็เสียชีวิตที่วัดที่ชุมพรปรากฏว่ามีคนไปลือกันว่า
แกเนี่ยอาจจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อภรรยาด้วย
ตัดสินใจจูงมือภรรยาค่ะ
จะไปผูกคอฆ่าตัวตายนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีมากที่เจอเจ้าอาวาสก่อน

แล้วก็พอสำนักพุทธจังหวัดชุมพรพูดให้ได้คิด

คุณลุงสับปะเลอคนนี้ชื่อว่าคุณลุงสมปองอุทุมรัฐ
เป็นสับปะเรอวัดสุวรรณเทียหมู่๓
ตำบลบางหมากอำเภอเมืองชุมพรนะคะ
กำลังนั่งปรึกษาหารือกันแบบนี้ค่ะ
หารือถึงผลกระทบจากการที่วัดเนี่ย
ได้มีการเผาศพผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า
เมื่อวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าโอ้โหน่าช้ำใจมาก
เนื่องจากว่าผู้นำท้องถิ่นนักการเมืองบางคน
ไปพูดตามชุมชนต่างว่าวัดเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคร้าย
เนื่องจากว่าฝุ่นควันและฝุ่นละอองจากการเผาศพ
มันฟุ้งกระจายตามไปอากาศ

แต่จะบอกทำความเข้าใจให้เข้าใจกันแบบนี้นะคะ
ว่าโรคโควิดสิบเก้าคุณหมอแล้วก็องค์การอนามัยโลก
ยืนยันมาแล้วว่าไม่สามารถแพร่เชื้อได้ทางอากาศ

แล้วก็มีการโจมตีเจ้าอาวาสวัด
ว่าเจ้าอาวาสวัดเนี่ยวัดแห่งนี้สุวรรณฐีเนี่ยไปรับเงินมาหรือเปล่า
ยอมให้คนที่ป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้าแล้วตายมาเผาศพที่นี่
ตอนนี้ก็เลยทำให้ชาวบ้านหวัดกลัว
ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำบุญที่วัดแห่งนี้นะคะ
พอสำนักพุทธจังหวัดชุมพรบอกว่า
ในงานเผาศพผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้าที่ผ่านมา

มาเผาศพทุกอย่างทำตามขั้นตอน
ตั้งแต่ดูแลร่างกายผู้เสียชีวิตอย่างสมศักดิ์ศรี
ก่อนที่จะนำศพออกจากโรงพยาบาล

ร่างของผู้เสียชีวิตก็ถูกฆ่าเชื้อแล้ว
บรรจุในถุงซิปหนาสามชั้น
มีการเผาศพด้วยความร้อนสูง

ขอให้ชาวบ้านสบายใจได้

เคยบอกว่าเชื้อมันจะตายไปกับศพ
ถ้าศพตายเชื้อก็ตายก็ตายเออ
คุณสมปองอุทุมรัฐสับปะเลอวัยเจ็ดสิบสามปีนะคะ
แล้วก็ภรรยาก็คือคุณประพาอุทุมรัฐ
สามีภรรยาค่ะหลังจากที่มาช่วยงานเผาศพ
ผู้ป่วยรายนี้ตอนนี้กักตัวครบสิบสี่วันแล้วนะคะ
ครอบครัวได้รับผลกระทบมากไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
ไม่มีใคร มาทักเลยเวลาเขาไป กินกาแฟกัน

สภากาแฟ สภากาแฟไม่มีใครคุยด้วย
ทุกคนเดินหนีหมดเลยค่ะทุกวันนี้ไม่กล้าออกจากบ้าน
เพราะก็มีคนรังเกียจรังเกียจรังงอน
ชวนกันคิดสั้นผูกคอตายเถอะไปเมียหนีปัญหากัน

น้อยใจน้อยใจคิดจะจะผูกคอตายเลยนะ
แม่เขาบอกว่าถ้าเผาจริงเอาคืนนี้ก็ผูกคอตายกันเลย
พร้อมกันสองคนท่านบอกไม่ได้
ลูกจะอยู่กับใครทีหลังถ้าตายสองคนพร้อมกัน
พอตายพร้อมกันแล้วลูกจะทำบุญแบบไหนจะเอาไป
ใครจะมาช่วยยกไป
แล้วความรู้สึกเราตอนนั้นรู้สึก

เพราะว่าเราสร้างแต่ความดีความดีฉันสร้างตรง
นี่ห้าแปดแล้วนะฉันไม่เคยสร้างความเสื่อมเสียในหมู่บ้าน
มีแต่ช่วยช่วยฉันเกิดมาช่วยจริง

ใช่ชนแล้วก็ ยายุ อืม ทำไม

เพราะว่าเราอยู่ในสังคมรังเกียจไปตรงไหน
เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้แล้วลูกเราอะ
แล้วอยู่ทำไมนะพี่น้องนี่พี่น้องไม่รู้เลยนะ

เลยคิดตอนนั้นคืออยากจะฆ่าตัวตายเลย
ใช่เพราะว่าอยู่ทำไมมันมันไม่มี
คือทั้งเราทั้งสามีนี่ตอนนั้นสังคมรังเกียจหมดเลย

เพราะฉันอยู่ในเป็นฐานะอย่างนี้ใช่ไหม

เนี่ย ผัวผัวกับโควิดมันดีกว่า

สิ่งสำคัญเลยคือข้อมูลความรู้ความเข้าใจ
ที่ถูกต้องจำเป็นอย่างยิ่งล่าสุด

สั่งให้นายอำเภอเมืองชุมพรนะคะ
จัดทำข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริง

ต้องลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจ
ให้ความรู้กับชาวบ้านเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า
เอาล่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องชาวชุมพร
โควิด สิบเก้า ไอ้เชื้อไวรัสโคโรนา
มันไม่ได้แพร่กันทางอากาศไม่ได้ติดทางอากาศ
ศพที่เขาเสียชีวิตแล้วเชื้อมันก็ตายไปกับศพ

ค่ะเรานี่แหละจะต้องทำการป้องกันตัวเองนะคะ

หรือว่าไปทำให้คนที่เขาไปใกล้ชิดศพ
เกิดความลำบากแบบนี้สงสารเขานะคะ